เกินกันไปเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ข่าวนี้จริงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการยังไม่เกิดขึ้น

ตอนแรกก่อนจะมาตกลงไว้ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์
เจ้าตัวก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับ
นี่คือกุญสือที่ดีสุดในโลกตอนนี้ค่าเหนื่อยแพงสุดในโลกตอนนี้ครับครับ
ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาดูไปดูมาเหมือนซบเซานะ
แต่ก็มีการย้ายทีมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับร่างกายก็ยังต้องปรับอีกพอสมควรนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยลงสนามเท่าไหร่อ่า
ก็เป็นการทำทีมที่ใช้ปรัชญาในการทำทีมนะครับดังนั้นก็จงอยู่กับปรัชญาต่อไป
เซดูดูเบียเฮนรี่ไซเวตแล้วก็จอโจเชวีแล้วก็เอนเดรสทาวเซนนะครับคุณผู้ชมครับ